ที่นครศรีธรรมราชเอาล่ะคุณผู้ชมฮะมาดูเจ้าหนี้คนนี้
ทวงค่าแชร์ทวงแล้วทวงเล่าแต่อย่างที่เราบอกกัน
เป็นหนี้ต้องใช้คืนทวงหนี้ต้องทวงอย่างเป็นธรรม
ครับ ข่าวนี้เนี่ยผิดทั้งคู่เลย เป็นหนี้ก็ไม่ใช้ ทวงหนี้ก็ไม่เป็นธรรม เออ ใช่
ไปดูตอนที่ไปเจอลูกหนี้จั่วไพ่อยู่เลยอะแล้วเจ้าหนี้ทำยังไงอะ
นี่มาก้าวลูกนี้ค่ะ ไม่มีตังค์จ่ายค่ะเจ้

ไม่ใจตรงหัวนี่นี่โตนี่ตันเด็มความโตทัดนี่โตเกไว้
รอยใช่ได้เลยถึงเอาเปลือกอะ นี่มึง เอาไปเปลือก
มึงอย่างนั้นเหรอตัง ถึงกา
มึงว่ามันเบลอ เห็นมีว่ากองเห็นว่านะ
ได้ไปโป้งค่ะ ไปไป

คืออะไรมึงยังมีตังค์เล่นไพ่เนี่ย

พี่มาเอาค่าแชร์ว่าพรือว่ายังไงล่ะ

เจ้าหนี้ตอนแรกอดกลั้นอยู่นะ

โอ้โหแต่เราไม่สนับสนุนความรุนแรงนะคุณผู้ชม
ก็คงแบบว่าเห็นท่าทีของปาน

ยังนั่งเหมือนกับแบบเล่นไพ่อยู่เฉยอะไรอย่างนี้

โดนเต็มหน้าคว่ำเลยครับคุณผู้ชมฮะ
หญิงสาวเนี่ยขับรถไปที่บ้านหลังหนึ่ง

จังหวัดนครศรีธรรมราชบอกว่าจะมาตามลูกหนี้
เนี่ยไม่จ่ายค่าแชร์แต่ดันมีเงินมานั่งเล่นไพ่

ชื่อปลานี่แหละก็นั่งเล่นอยู่ด้วยเหมือนกัน

บอกว่าโทรเป็นร้อยสายแล้วเนี่ยไม่เห็นรับเลย
และมาเห็นคาตาวางมือถือคว่ำไว้

แล้วพอจะนัดให้เคลียร์เงินก็ผัดผ่อนเรื่อยมาเลยนะ

เป็นตามคลิปเลยคุณผู้ชมเต็มถีบเข้าหน้า
เจ้าของคลิปซึ่งก็เป็นเจ้าหนี้ครับโพสต์ชี้แจงหน้าเฟซบุ๊กตัวเองว่า
หลังเกิดเหตุจริงแล้วไม่ได้อยากมาทำร้ายใครเลยนะ
ไม่อยากแรงกับใครถ้าคนคนนั้นไม่แรงกับเราก่อน
เราก็ต้องเลี้ยงลูกดูแลครอบครัวไม่ใช่คนรวย
แต่กลับเอาภาระมาให้นี่คือโพสต์ของเจ้าหนี้คุณผู้ชมฮะ

ก็เห็นเล่นไพ่อยู่นะทำไมไม่คืนไปนั่งเล่นหน้าตาเฉย
แล้ววงไพ่วงนี้ไม่ได้จบแค่นี้นะ

จนกระทั่งพันธุ์ตำรวจเอกต่อศักดิ์บุญล้นครับ

ผู้กำกับการสภ.ทุ่งใหญ่สั่งการเลยให้ชุดสืบ
ไปสืบเลยบ้านหลังนี้มันอยู่ที่ไหน
มาตั้งวงเล่นไพ่แบบนี้ได้อย่างไร
อยู่ในพื้นที่หมู่ห้าตำบลท่ายางอำเภอทุ่งใหญ่ครับ
นี่นำกำลังไปปิดล้อมจับกลุ่มนักพนันที่บ้านหลังนี้ได้สี่คนครับ
หนึ่งในนั้นก็คือลูกหนี้นี่แหละ

ที่โดนถีบจนหน้าคว่ำไปก็รวมอยู่ด้วย
เจ้าหน้าที่ทำการตรวจยึดอุปกรณ์การเล่นพนันครับ
แล้วก็นำตัวนักพนันทั้งสี่คนมาดำเนินคดีตามกฎหมายครับ
กลายเป็นว่าวงไพ่วงนี้
โดนจับก็เพราะลูกหนี้ที่ชื่อปลานี่แหละฮะ

หนี้เองจริงไปถีบหน้าแบบนั้นก็อาจจะโดนข้อหาไปด้วย อ่า
โดนแน่แหละครับทำร้ายร่างกายฮะ ค่ะ